สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

ใครมาใครมา งอแงงอแงเพิ่งตื่น อะโอเค วันนี้เรามีพิธีกรเพิ่มมาอีกหนึ่งคน เป็นพิธีกรที่งอแงด้วย ใช่ไหมบกมือสิปิว bye bye สิบกมือหน่อย บกมือหน่อย
เรื่องแรกก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องระทึกหน่อยคุณผู้ชมครับ
เป็นสปีดโบ๊ทนะครับระเบิด

ชีวิตเนี่ยระทึกกลางทะเลกันเลยทีเดียว

ขณะนำนักท่องเที่ยวชาวจีนแล่นเรือไปเที่ยวตามเกาะต่างนะฮะ
ระหว่างทางเครื่องยนต์เกิดสะดุดคุณผู้ชมครับ

กัปตันเรือนะฮะเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
เครื่องเนี่ยนะฮะระเบิดไฟลุกท่วมเลย
นักท่องเที่ยวนะฮะกระโดดน้ำหนีตายลอยคอกลางทะเลกันนะครับ
เรือโดยสารที่อยู่ใกล้เคียงก็รีบเข้ามาช่วยเหลือ
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสิบหกคนคุณผู้ชมครับ

เปิดเผยขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม
ซึ่งทางร้อยตำรวจเอกปรมินมายกุล
ท่านเป็นรองสมวัติสอบสวนอยู่ที่สพเกาะพีพีอำเภอเมืองกะบี่
ที่บริเวณหน้าถ้ำไวกิ้งเกาะพีพีเลนะครับที่ตะบนอ่าวนาง
มีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมาไฟเนี่ยนะครับลุกไหม้ทั้งลำนะครับ
ใส่ชูชีพลอยคออยู่กลางทะเลนะครับ
เรือนำเที่ยวที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยนะครับก็ช่วยกันกดแตรลมแจ้งเหตุ
พร้อมแล่นเรือเข้าไปช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวกันอย่างอลละหมานกันเลยทีเดียว
นักท่องเที่ยวบางรายถูกไฟไหม้ตามลำตัวร้องอย่างทุรนทุลาย
ส่วนชาวบ้านเองก็ช่วยกันประถมพยาบาลรีบนำขึ้นฝั่งนะฮะ
ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลทันท่วงทีนะครับ
ส่วนสปีดโบ๊ทไฟลุกไหม้ทั้งลำนานกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ
เสียหายแล้วก็จมลงทะเลไปเลย
จากการตรวจสอบนะครับทราบว่าเรือสปีดโบ๊ทนะครับมีนักท่องเที่ยวจากจีนนะยี่สิบหกคน
นะครับทัวรีเดอร์ชาวจีนอีกหนึ่งคน

ลูกเรือแล้วก็กัปตันสามคนรวมทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนนะครับ
นายเกรียงไกรบุญศรีนะฮะอายุยี่สิบแปดปีเนี่ย
เป็นกัปตันเรือถูกไฟลวกทั้งตัวบาดเจ็บอาการสาหัสนะครับ
และมีบาดเจ็บนะครับถูกไฟลวกตามตัวด้วย

เนี่ยนะฮะทางเจ้าหน้าที่เองนะครับได้มีการนำนักท่องเที่ยวเนี่ย
ส่งรักษาที่โรงพยาบาลกระบี่
ต่อมานะครับมีผู้บาดเจ็บอาการสาหัสนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตอีกสองคน
แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตอีกสองคนนะครับ
นายเกรียงไกรบุญศรีซึ่งเป็นกัปตันเรือเนี่ย
นำนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็ไกด์เดินทางจากจังหวัดภูเก็ต
นะครับกระทั่งมาถึงหน้าถ้ำไวกิ้งเครื่องยนต์เนี่ยไปเกิดสะดุดขึ้น
แล้วก็มีกลิ่นน้ำมันรั่วอยู่ที่ท้ายเครื่อง
นะครับก็ปรากฏว่านายเกรงไกรก็ให้ลูกเรือเนี่ยบังคับพวงมาลัย
แล้วตัวเองก็เดินไปตรวจเครื่องยนต์นะครับว่ามีทั้งหมดสามเครื่อง
จังหวะนั้นเองเนี่ยปรากฏว่ามีเสียงระเบิดขึ้นดังตู้ม
หลังจากนั้นก็มีเปลวไฟเกิดขึ้น
น้ำมันเครื่องยนต์กระเด็นทำให้นายเกรียงไกร
นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บหลายคน

เพราะหวั่นนะครับว่าเครื่องเนี่ยจะระเบิดซ้ำนะครับ
พร้อมกับแจ้งสัญญาณให้เรือที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนั้น

ก็โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตแต่บาดเจ็บสาหัสก็มี

ดูหน้าต่างเล็กหมายถึงว่าเป็นเรือเรือเร็ว
ก็ต้องไม่ทำให้มันโปร่งเพื่อจะได้วิ่งเร็ว

ดีนะที่ใส่ชูชีพค่ะ
ใช่อันนี้คือจำเป็นนะ ไว้นะพวกเรานะ
ใครก็ตามแต่ที่จะไปเที่ยวหรืออะไรลงเรือน
กันไว้ก่อนมันอาจจะดูตุ้ยหน่อยแต่ก็ปลอดภัย
ถูกต้อง เคลื่อนไหวจะช้า

เทือนนะ สะเทือนใจสะเทือนขวัญหรือสะเทือนใจ ยัง สะเทือนใจ
เพราะว่าเขาไปจับการค้าประเวณี
นำกำลังสนทิหลายหน่วยงานเลยนำหมายสารค้นเลยนะคะ

หลังพบข้อมูลว่ามีเด็กสาวชาวพม่าถูกบังคับให้ค้าประเวณีค่ะ

เขาก็เลยไปจับกลุ่มนายบุญทรัพย์หรือว่าปากบอมรรัตนสิริอายุห้าสิบห้าเป็นหัวหน้าเชียร์แขกข้อหาเป็นธุระจัดการให้มีการค้าประเวณีและตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างนำหญิงสาวหลายคนนะมีทั้ง
ทั้งพม่าทั้งลาวเขมรเออเขมรไม่มีเออใช่กัมพูชาคือเขมรนั่นแหละฮะ รวมทั้งหมด สิบสาม คนไปคัดแยกสัญชาติและตรวจสอบหาอายุจากมวลกระดูก อืม
คือต้องให้รู้ว่าคนไหนอายุต่ำกว่าสิบแปด

เขาก็เลยต้องไปตรวจมวลกระดูกนี่แหละจะได้รู้แน่อันนี้โกหกไม่ได้เลยนะฮะ
และเซ็นคำสั่งย้ายห้าเสือตำรวจสนวังทองหลางเจ้าของพื้นที่
ให้มาปฏิบัติหน้าที่ที่สปกนก็คือที่นครนครบาลนะแบบไม่มีกำหนด

สอบประกอบสอบประกอบคุณต้องรู้ดิ

ติดตามความคืบหน้านะคะการจำแนกกลุ่มหญิงค้าประเวณีทั้งหมดนะคะมีหนึ่งร้อยสิบสามคน
หลังการประชุมก็เปิดเผยว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ
ว่ามีอายุเกินสิบแปดปีกี่คนนะฮะต้องตรวจสอบว่าถูกบังคับมาหรือเปล่า

แล้วก็ประสานให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ตรวจหามวลกระดูก

หนึ่งที่ถูกบังคับให้ค้าประเวณีไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม

กลุ่มนี้จะส่งไปที่สถานคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ที่บ้านเกตการ
จังหวัดนทบุรีเพื่อช่วยเหลือและคุ้มครองตามกฎหมาย
กลุ่มที่สองคือยังไม่แน่ชัดว่าเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์หรือเปล่า
เพราะว่าให้การไม่ชัดเจนว่าถูกบังคับมาหรือไม่
กลุ่มนี้จะประสานแพทย์มาทำการตรวจกระดูกตรวจฟัน
เพื่อทราบอายุที่แท้จริงโดยจะขออำนาจสารคุ้มครองอีกเจ็ดวัน
กลุ่มสุดท้ายนี่ค่ะเกินสิบแปดชัดเจนว่าสมัครใจมาค้าประเวณี
จะแยกคัดคนไทยและคนต่างด้าวเพื่อทำตามขั้นตอน
ก็ค้าประเวณีก็ผิดกฎหมายนะฮะ
ว่านายบุญทรัพย์หรือว่าปากกบอมรรัตนสิริอายุห้าสิบห้าเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะไม่ให้การอะไรทั้งนั้นจะให้การในศาล

ก็คือมีการช่วยเหลือในการให้ค้าประเวณีนะคะ

เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะไม่ให้การก็ได้นะคะ
ก็ตอนนี้ก็ต้องรอผลการตรวจสอบ

กรณีที่โลกโซเชียลและสำนักข่าวต่างแชร์ภาพเอกสารหลายแผ่น

รายงานยอดรับรองค่าอาหารเครื่องดื่มค่าเช่าห้องค่านวด
ตั้งแต่เดือนกันยาถึงธันวาปีที่แล้วเนี่ย
ก็ผ่านมาไม่เท่าไหร่ของวิคโตเรียซีเครส
รายละเอียดนั้นมันระบุตำแหน่งของตำรวจยศต่างๆ

ผู้บังคับการนสี่ตำรวจกองปราบสองบกที่ที่กองบังคับการนะฮะ
แล้วก็ตำรวจสืบสวนวังทองหลาง
มีกรมสรรพากรพื้นที่สิบด้วยและอีกหลายหน่วยงาน
อันนี้คือเป็นค่ารับรองพิเศษใช้บริการฟรี
ฮะ ทำบัญชีไว้ เจ็บตรงนี้มันเจ็บตรงนี้คุณโน้ มีด้วยเหรอ

ก็เข้าไปค้นเข้าไปค้นแล้วมันเจอ
เหรอ แหมอยากจะไปเป็น ไปไปอยู่ที่นั่นจังเลย อยากจะไปอยู่ท้องที่นะ เป็นตำรวจ เขาบอกตอนนี้เขา
เขาก็เลยเขาเขาก็เลย เขาถึงกับแขวนไงย้ายเลยไงย้ายชื่อเนี่ย
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนให้ได้หลักฐานว่า
อักษรย่อในบัญชีสวยที่ระบุบริการฟรีนะหมายถึงใครบ้างเพราะมีอีกนะ

ก็ไประบุยศด้วยนะคะคุณวิคโตเรียซีเคสก่อนนะคะ
ที่โดนไปหนักคือที่สนวังทองหลางนะคะ
จะดำเนินคดีผู้ที่มีชื่อปรากฏในเอกสารด้วย
คาดสัปดาห์หน้านะฮะถึงจะส่งสำเนาหลักฐานคู่ฉบับ
แล้วก็ที่มอบให้สนวังทองหลางนั้นมาให้ปปทตรวจสอบ

ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคุณหนุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์

ไม่ใช่ส่วน ไม่เห็นต้องไม่ต้องต้องอยากเลย

ปปทคือ การปราบปรามหน่วย ปราบปรามหน่วยงานปราบปรามทุจริต แห ม

เรื่องของไฟไหม้ก็มีเหยื่อไฟไหม้นี่นะคะ
ก็ เผาวอดไปทั้งหมดเนี่ยปีนแล้วนะฮะ แล้วนะฮะ

มีผู้เดือดร้อนทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหก ครอบครัวในชุมชนซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน ยี่สิบสาม

ก็ผู้ประสบอัคคีภัยต้องอาศัยซุกหัวนอนกันที่วัดกันเลย
ด้านผู้อำนวยการเขตธนบุรีเนี่ยนะคะก็เผยว่า
กรทมเนี่ยนะฮะก็ห่วงใหญ่แล้วก็มีสำนักป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยเนี่ย

กรณีเพลิงไหม้นะคะชุมชนภายในซอยสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์ยี่สิบสาม
เขตธนบุรีนี่ก็สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนของประชาชน
เกือบหนึ่งร้อยหลังคาเรือนกันเลยทีเดียว
สาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานความคืบหน้า
ได้ลงพื้นที่เนี่ยนะคะตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ย
บ้านต้นเพลิงเลขที่สามสี่ห้าเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้นะคะ
พบต้นเพลิงเกิดในครัว
เก็บรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์สาเหตุเพลิงไหม้กันต่อไปเลยครับ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานว่านะฮะตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีประชาชนที่
สภาพบ้านของตัวเองบางรายเนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตากับความสูญเสียครั้งนี้
แล้วก็ยังเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือ
โดยเฉพาะน้ำแล้วก็อาหารเนี่ยยังไม่เพียงพอนะคะสำหรับจำนวนผู้ประสบภัย
ด้านนายมณัฐประจวบจินดาผู้อำนวยการเขตธนบุรี
เปิดเผยว่าบ้านที่ถูกไฟไหม้ส่วนใหญ่เป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้
สร้างมาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
ก็ได้รับความเสียหายไป แปดสิบเจ็ด หลัง
จากข้อมูลล่าสุดบ่ายวันเดียวกัน
มีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนมาลงทะเบียนเพื่อจะขอรับความช่วยเหลือเนี่ยหนึ่งร้อยครอบหนึ่งร้อยหกครอบครัว
สำนักงานเขตได้ออกหนังสือรับรองผู้ประสบอัคคีภัยแล้วนะคะ

ก็สำนักปกป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัย

ใช่ค่ะ ค่า เช่าห้องเบื้อง ต้นก่อนอืม อยู่อย่างนั้นเห็นไหม

แล้วก็บ้านที่ถูกไฟไหม้ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ

วัดสันติธรรมารามที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ

ก็ได้รับอนุญาตให้ผู้ประสบภัย
เข้าไปพำนักอาศัยได้ชั่วคราวค่ะ
พี่ยูไฟไหม้พี่ยูกลัวไหม

มันหมดเลยมันยิ่งกว่าโจรปล้นอะ

ดีนะเข้าไปช่วยเหลือกันได้เร็ว
ใช่ยังไปช่วยเหลือกันได้เลย มีวัดอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะคนไทยห่างวัด

มีวัดไว้เป็นที่พึ่งจริงเลย

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาใส่ไข่กันต่อ

พี่ยูป๊าป๊าชื่ออะไร หนุ่มกันไซ กันไซหนุ่ม

ภูอะไร ภู

เป็นชาวเน็ตนะครับได้มีการล่าหัวนะครับ
หนุ่มนิรนามเก่งเหลือเกินนะเตะเด็กนะครับ
ขาซ้ายฟาดเข้ากลางตัวเด็ก

พร้อมกับชี้นะฮะพิกัดอยู่ใกล้แยกลำสาลี
ห่างจากสนหัวหมากประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ
เผยภาพจากกล้องหน้ารถ
พร้อมกับได้มีการระบุข้อความนะครับว่า
ดูมันตอนเตะเด็กกระเด็น

ของขวัญวันเด็กมันลืมไว้ใครเจอทักหน่อย

ทั้งนี้นะครับภายในคลิปเห็นภาพของแม่เนี่ย

ปรากฏว่าอยู่มีชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาว

เตะเข้าที่กลางลำตัวของเด็กคนดังกล่าว

อย่างไรก็ตามนะฮะชาวโซเชียลนะครับต่างวิภาควิจารณ์

ถึงร้านปะยางดังกล่าวใกล้กับสนหัวหมากประมาณเจ็ดร้อยเมตร

ล่าสุดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่บันทึกได้ จากหน้า กล้องอ้าวเจอ

ซึ่งเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าที่ชายปริศนารายนี้
จะทำร้ายเด็กชายนะครับเจ้าตัวยืนโหนรถสองแถวอยู่นะครับ
ก่อนลงมาทำร้ายเด็กพร้อมกับเบาะแสสวมเสื้อยืดสีขาว
ใส่ถุงมือซ้ายข้างเดียวกันในวันเกิดเหตุ
ที่ย่านรามคำแหง แปดสิบสาม ถึง แปดสิบ

ตามให้ได้นะคนนี้นะมีคนรอพระป่านะครับหลายรายทีเดียว นะมันบ้า จิตนี่

มีคนถามว่าวันนี้แอนจี้ใส่หัวสีอะไรเชิญชมค่ะ
นี่นะฮะสีฟ้าเห็นไหมล่ะ

อยากเป็นเจ้าหญิงอยากเป็น จ๋า

พอดีก็ตอนนี้ก็ทางเรื่องกังหันลมบนภูเขามันกำลังฮิตนะนะ

จากข่าวเรื่องท่านผู้ชมคะจากข่าวเรื่องที่แอร์เสียชีวิตที่กาต้านะฮะ

โฮสเตสสายการบินชื่อดังเสียชีวิตที่ประเทศกาต้า

บริเวณลำคอผู้ตายนั้นมีรอยเขียวช้ำเหมือนถูกรัดคอ
แสดงว่าเป็นการฆาตกรรมแล้วก็เรียกร้องให้สถานทูตไทย

ให้เร่งสืบสวนจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีนั้น

แล้วก็น้องตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการแขวนคอ
ซึ่งสถานทูตไทยที่กรุงโดฮาได้โทรมาแจ้งเธอ

โดยสถานทูตและบริษัทต้นสังกัดของน้องไอซ์นั้น

เรื่องการจัดงานศพทุกอย่างเป็นอย่างดี

ซึ่งเป็นที่ที่จัดสถานที่ทำศพแล้วด้วยนะคะ

ไม่ทราบว่าคุณพ่อนั้นให้สัมภาษณ์อย่างนี้เพื่ออะไร

และคุณพ่อกับน้องไอซ์ก็ไม่ได้สนิทกัน
และไม่เคยดูแลเธอและน้องสาวเลย
ทั้งนี้พี่สาวนั้นขอความเห็นใจว่า

เอกสารทางการนั้นยืนยันเลยว่าน้องนั้นไม่ได้ถูกฆาตกรรม

ซึ่งเป็นกลุ่มหัวรุนแรงซ้ายจัดในแอฟริกาใต้
เสื้อผ้าชื่อดังระดับโลกของสวีเดน
เพื่อแสดงความไม่พอใจที่ทางแบรนด์ได้ใช้เด็กชายผิวสี
เสื้อที่มีข้อความเหยียดเชื้อชาติ
แล้วก็นำการโฆษณาไปโปรโมทกันบนหน้าเว็บไซต์กันเลย

ถูกต้องโดยส่วนคอลเลคชั่นสำหรับเด็กเนี่ยนะคะ
ก็มีภาพนายแบบเป็นเด็กผิวสี
ซึ่งเขาก็ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะ
แต่ส่วนแขนยาวเนี่ยมีฮูตนะ

สีเขียวแล้วก็เขียนว่า
ก็คือแปลว่าลิงที่เท่ที่สุดในป่า
ภาพนี้ก็ได้สร้างความเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะ
อย่างหนักในทั่วไปในอินเทอร์เน็ตกันเลยทีเดียว
เพราะว่ามันเปรียบเทียบเหมือนกับลิงกับคนสีผิว

ถือเป็นการเหยียดเชื้อชาติอย่างแรงเลย

แล้วก็กระแสเนี่ยคืออาจจะไม่พอใจ
แล้วก็เป็นกระจายเป็นจำนวนกว้างมากเลย

แต่โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็มีการตั้งแคมเปญขึ้นมาทันทีว่า
แล้วก็ศิลปินคนดังหลายคน

แล้วก็โดยที่ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยนะคะ

แล้วก็บุกลุกเข้าไปในร้านอย่างที่เราเห็นนะตอนนี้เนี่ยนะคะ
ทำลายข้าวของหมดเลยทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ

ในเมืองโยฮาเนสเวิร์กแล้วก็เคปทาวน์
ซึ่งมีสมาชิกกล่าวว่าบริษัทเสื้อผ้านี่นะคะ
มีความคิดเหยียดเชื้อชาติ
สมควรที่อยู่ในแอฟริกาใต้อีกต่อไป

เขาก็กล่าวว่ากลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยได้สร้างความเสียหายนะฮะ

แล้วก็สินค้าหลายชิ้นก็มีการถูกขโมยไปด้วยนะ

ซึ่งตำรวจก็ได้มีการสลายการประท้วงแล้วก็เคลียร์พื้นที่
นะไปในเวลาต่อมา

ดีที่ไม่มีพนักงานเป็นอะไรเลย
แล้วก็ลูกค้าก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรทั้งสิ้น

ใช่ได้ปิดนะฮะร้านทั่วแอฟริกาใต้เนี่ย
ซึ่งมีทั้งหมด สิบเจ็ด สาขาด้วยกัน

กล่าวว่าจะเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิด
แล้วก็จะกลับมาเปิดอีกครั้งในสถานการณ์ที่

นี่มันเกิดจากตอนที่ที่ไปตามเรื่องนี้มานะพี่

แต่อย่างเมืองไทยเราจะเรียกลูกหลานว่าไอ้ลิงน้อย

อย่างต้นบริษัทแม่เนี่ยเป็นพวกผิวขาวไง
อาจจะไม่รู้อะไรลึกขนาดนี้หรือเปล่า

แล้วก็บังเอิญไปใช้จริงแล้วมีเด็กทุกผิวเลยนะพี่
เหมือนเบเนตองมีทุกผิวเลยแต่บังเอิญเอาเด็กผิวสีเนี่ย
ก็ถือว่าพอไม่ระวังไม่ตรวจสอบคือ
คงนึกไม่ถึงจริงใครจะไปตั้งใจแบรนด์แบบอย่างนี้
เขาต้องอยากขายของอะใช่ไหม ใช่ นะครับ

ก็เลยไปจุดชนวนความไม่พอใจเรื่องนี้เขา
ถูกต้อง หนักเลยหนักเลย
อ้าวเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
แพทย์นับประพาสวนกลับดราม่านะครับ

แต่จริงเรื่องที่ผมเห็นด้วยกับคุณแพทย์นะ
ว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟัง.
โอเคแหมกำลังเพลินเลยระหว่างพัก

ก่อนที่จะไปถึงเรื่อง ของแพทเรามา รู้เรื่องราวของพิง กี้กัน ดีกว่าฮะ ครับ พิง กี้พิง

เออนะคะตอนนี้พิงกี้ก็ได้เลิกกับสามีไปเรียบร้อย
แล้วคุณเพชรนะคะเจ้าตัวก็กลับมาทำงาน

ซึ่งในงานวันเด็กที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พิงกี้ก็ได้ควงหลานสาวเนี่ยนะคะสุดที่รักเนี่ยน้องซีลีนเนี่ยออกงานด้วย
เราก็เลยไปถามเลย ถามถึงงานละครก่อนแล้วกันเนาะเบาๆ
นางก็ตอบว่าตอนนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่องนะคะหลากหลายช่องด้วย

กลางปีใช่ก็อั้นไว้เยอะไงเพราะว่าจะเริ่มเปิดกล้องช่วงนั้นแหละค่ะ
ถามว่าอัดอั้นหรือเปล่าในเรื่องของการรับงานอย่างนี้นะฮะก็บอกไม่ได้อัดอั้นแล้วค่ะ
ไม่ได้ใช่เรื่องแบบอัดอั้นอะไรทั้งสิ้นหรอกค่ะเพียงแต่ว่า ไม่รู้ว่าผู้จัดเขาอาจจะอัดอั้นหรือเปล่าเท่านั้นเอง
คือเขาอยากที่จะมาชวนน้องอะนะแล้วตอนนี้น้องเขาก็คงแบบว่ายังแบบทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่พอรู้ว่าได้แล้วปั๊บก็แบบมากันเลย ก็มีบทหลากหลายนะฮะ
เป็นทั้งนางเอกบ้างก็เป็นนะฮะเป็นนางเอกที่ร้ายก็เป็นนะแล้วก็มีรับเป็นบทที่ตัวละครเข้มข้นนะก็มีด้วย
ก็เลยถามเลยเห็นว่าแฟนคลับเนี่ยอยากให้มาเล่นช่องเจ็ดใช่ไหมอุ้ยไม่ทราบค่ะ

ไม่ทราบค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะต้องเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ นะแต่ว่าใน ปัจจุบันเนี่ยก็ช่องเจ็ดเนี่ยนะคะก็ไม่เห็นมีมาติดต่อเลยอะ อืม อืมอืมอืม อ้าว
แต่ส่วนเวียนะคะเวียเวียเวียสุกลสุกลวัฒน์เนี่ยนะคะเขาก็พูดบอกว่าอยากจะร่วมงานกับพิงกี้ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยนะคะเราก็เคยถ่ายละครแล้วก็ร่วมงานกันเนาะอะไรอย่างนี้เป็นต้นเขาก็บอกว่าแฟนๆก็อยากให้กลับมาเล่นเนี่ยนะคะ

ข่าวว่าไม่กี่เดือนนี้กลับมาทำงานได้ตั้งสิบล้านเหรอ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะนะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่มีความสุขอะค่ะถึงได้หัวเราะอย่างนี้ไงเข้าใจ

หัวใจตอนนี้นะคะล็อกตายค่ะ ไม่มี

ไม่เปิดรับค่ะ ไม่สนใจด้วย เพราะว่า
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่แม่เมย์พิงกี้

อาพิงกี้แม่เมย์ไหนละมั่วมายูมั่วแม่เมย์

เพราะว่ามีความสุขในวันนี้มาก
ความสุขที่ได้อยู่กับคุณแม่ได้อยู่กับหลาน
แล้วก็อยู่ในวัยที่ตัวเองต้องทำงาน
แล้วก็คงยังทำงานไปอีกยาวไกลค่ะ
วันนี้นะคะไม่มีใครเข้ามาจีบ

ขออยู่ในโลกของตัวเองแค่นี้นะคะ ก็มี ความสุขแล้ว ค่ะ ตรง ไหนก็สวย มาก
กี้คิดว่าไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องมีใครอยู่คนเดียวก็มีความสุข
เชื่อว่าสาวโสดหลายคนที่อยู่คนเดียวก็ต้องมีความสุข
ไม่จำเป็นต้องมีใครจริงไหม
ส่วนคนที่ขึ้นแท็กซี่นะฮะแล้วเคยโดนแท็กซี่เท
คือขึ้นไปแล้วเขาไล่ลงจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
ส่งรถรถติดไม่อยากขับอารมณ์ไม่ดี น้ำในหูไม่เท่ากัน ฮะ
อย่างนี้นะฮะอาจจะไม่นึกว่าคนที่จะเจอนั้นเป็นดารายอดนิยมสุดรักของประชาชนท่านหนึ่งนะฮะ
นั่นก็คือคุณแอนทองผสมโดนเข้าให้ค่ะ
จะเดินทางไปวัดราชบพิธเพื่อไปงานบวชของพระดุ๊กพานุเดชกับพระอาร์ตพลังธรรมเนี่ยสองวันนี้เองค่ะพี่
ที่วัดราชบพิษนะคะทีนี้การจราจรกรุงเทพมีปัญหาที่จอดรถทางวัดนะฮะ
คุณแอนเอางั้นขึ้นรถแท็กซี่กระโบกไปนะคะไปถึงยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ
แถวหน้าศาลเจ้าพ่อเสือก็มาจากที่ที่เธอที่เธอมานะที่บ้านเธอนะฮะยังอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะนั่นน่ะ
ลงไปไม่ให้ขึ้นแล้วรถติดไปหาคนอื่น แล้วยังไงล่ะคะ เราจะไปฝืนเขาไม่ได้นะคะ เฮ้ย
ลงมานั่งรอ ลงมานั่งรอกดโทรศัพท์เรียก Uber Uber เลยก็ตกลงไปทัน ก็มี มีภาพคู่กับพระอาร์ตกับพระพระดุกนะฮะ นั่งรอ อืม ก็ ไปทันใช่
เป็นยังไงล่ะคะระดับนางเอกเขาก็ยังโดนนะฮะ
แท็กซี่ประเทศเหล่านี้สุดยอดค่ะ
ไม่แคร์ เขาอาจจะไม่รู้จักแอนก็

มันจะออกไปทางลาดดำเนิน

เดินไหว้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งวัน
หัวเราะแบบผิดนะ เออ นะ

พยายามดันน้องเรสซิ่งให้ดังเท่ากับเป่า

พยายามจะดันลูกชายให้ดังเท่าน้องเป่า

โดยแพทย์นะฮะได้มีการเปิดใจถึงเรื่องนี้นะครับว่า
ถามถึงดราม่าน้องเรสซิ่งติดอันดับขวัญใจ
หลายคนมองว่าพยายามดันลูกให้ดังเท่าน้องเป่า
เปล่าแพทย์ตอบว่าอย่าไปเทียบเลยค่ะ

ตอนเป่าหลายคนก็ยังไปดราม่าว่า

ทุกคนไปหากระแสอื่นมานะครับ
ทั้งที่เขาเองยังเด็กนะครับ
แค่ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนเอง

งานทุกอย่างทุกที่ที่แพทย์ไปก็มีแต่ลูก
ก็มีแต่ลูกคนเดียวที่คอยดูเป็นกำลังใจ
ส่วนแม่บางคนเขาไม่ลงรูปลูกบ่อย
อันนั้นก็เป็นส่วนของแม่บางคนที่เขาไม่ได้ลง

แต่จะดันลูกหรือไม่ดันมันไม่เกี่ยว
มันเกี่ยวกับว่าคนชอบหรือไม่ชอบ
นอยไหมพอเจอกระแสแบบนี้แพทย์ก็ตอบบอกว่า

ไม่ได้ใส่ใจอย่างที่บอกว่าข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยตลอดเลย
วันหนึ่งนะครับคุณแม่จัดอันดับให้ลูกเรา

น้องอยู่มา สิบเอ็ด เดือนจะปีนึงแล้วเพิ่งจะมาดราม่า
คุณลงรูปลูกฉันมาตลอด สิบเอ็ด เดือนกลับไม่ดราม่า

อันนี้เนี่ยก็คิดเอาเองเลยละกันนี่แพทย์บอกงี้นะฮะ

ว่าคนที่มีปัญหากับแพทย์เนี่ยก็ไม่รู้เป็นใครเหมือนกัน

เพื่อนในวงการเนี่ยหรือว่าเด็กคนอื่นก็มีปัญหากันนะ

และรู้สึกยังไงบ้างที่น้องเรสซิ่งเป็นที่รู้จักมากขึ้น

เพชรเพิ่งจะไม่ใช่เพิ่งจะมาดันลูก

มันเกี่ยวอะไรว่าเราดันหรือไม่ดันทุกวันนี้

สิ่งที่เรารู้สึกที่สุดเลยคือเราภูมิใจมาก

ว่าการที่มีคนรักหนูมันเป็นบุญของหนูมากนะลูก
เออคุณ
คุณหนุ่มคือการจัดอันดับพวกนี้มัน

ไม่รู้เรื่องราวด้วยอะไรเลยนะอันนี้ไม่แฟร์นะ

เอางี้ละกันผมขอใช้เวทีนี้พูดแล้วกัน

ผมไม่เห็นด้วยเลยกับการเอาลูกดาราเนี่ย

คนนั้นที่หนึ่ง คนนี้ ที่สองเลยแม้กระทั่งมายู น่ารัก กว่า อะไรเงี้ย
บางครั้งเนี่ยมายูได้อันดับนู่นนี่

ผมบอกเลยว่า ผมขอสละสิทธิ์ได้ไหม หันมามอง
ไม่ต้องมาจัดลูกผมให้ผมเป็นขวัญใจอะไรทั้งนั้นเลย
เด็กก็คือเด็กนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เด็กทุกคนเขามีมุมมองความน่ารักต่างกันไป

ไม่ได้หมายความว่าคนนี้ มันน่ารักกว่าน่ารักกว่า
ไม่ใช่คือเราต้องนึกถึงความรู้สึกของของแบบ
พ่อแม่ด้วยนะ เราไปจัด เขา นะพ่อแม่ เขา หรือ

มันจะทำให้คนเนี่ยเกิดความรู้สึก

ไม่ใช่เรื่องต้องเปรียบเทียบกันไหมเพราะเด็กต่าง
เพราะอะไรรู้ไหมฮะอันนี้ผมพูดตรงเลยนะ
อย่างมีแฟนคลับมาอยู่ใช่ไหมฮะ
ปรากฏว่าอยู่ดีมีขวัญใจอีกคนนึงขึ้นมา
คนที่เป็นขวัญใจแฟนแฟนของอีกคนนึงเขาก็จะมาด่า คนนั้นอะ

สมมุติว่า ยกตัวอย่างนะเอออะปุ๊บเป็นขวัญใจ
สมมุติมีแฟนคลับมายูเขาก็จะไปด่าคนอื่น

น่ารักกว่ามายูเหรอคนนี้ น่ารักตาย แล้วเออเออคนนี้ รักกว่ามายู
อะไรอย่างนี้ซึ่งผมว่าอันนี้มันคือสิ่งที่มันไม่ถูกอะ
เด็กก็คือเด็กไงมันแล้วเอาอะไรมาตัดสิน
อย่างไอ้ เอาอะไรมาตัดสิน
ใช่ไงก็คืออย่างที่เขาจัด

คือผมว่าผมไม่เห็นด้วย
คือมันไปกระทบกับเด็กซึ่งไม่รู้เรื่องด้วยเลย

ที่อย่างคุณหนุ่มว่าเนี่ยมันทำให้กลายเป็นเปรียบเทียบกัน

เนี่ยแล้วอันนี้เลยไปแล้วเรื่องแพทย์แล้ว

เรื่องของการจัดอันดับเนี่ยนะ
สำหรับเด็กหรือแม้การประกวด

จริงเพราะมันมีความรู้สึกว่าทำอะไร

ไวเกินไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้การจัดอันดับเนี่ยมันมันเหมือนกับ
เป็นการทำการแข่งขัน คำนี้ไหม ซึ่งแข่งขันไปแข่งขันกันไป เออ ใช่แล้วเขายังเด็ก
โดยที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วผู้ใหญ่จะต้องมา
มุติคนนี้ได้อันที่นี่คนนี้ได้ตรงนี้ไอ้แฟนคลับคนนี้ก็จะไปด่าเด็กคนนี้นึกออกไหมฮะไอ้คนนี้ไอ้แฟนคลับคนนี้ก็จะมาด่าเด็กคนนี้ แล้วก็ทะเลาะกันไป
มา ผมว่ามันไม่มีประโยชน์อะทำเพื่ออะไร ที่อันดับอะไรที่มันรู้ว่าน่ารักทุกคน รักทุกคนเลยต่างจริง เออ
เพราะว่าเราตามเด็กเราตามลูกดาราที่อยู่ในอันดับนี้ทุกคน
เราก็รู้สึกว่าอย่าจัดเลยเราเองรู้สึกไม่ดี

เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้บอกแล้วกันนะครับว่า
ต่อไปนี้ถ้าคุณคิดจะจัดอันดับ

เอาไปให้อย่าไปจัดเลยไม่ดีหรอก

ก็เอาใช้เด็กมาเป็นเชิงพาณิชย์นะ
เออเนอะไม่ดีหรอกไม่ดีหรอก

เสียงดีเสียงตกจังหวะดีเต้นสวย

รอบตัว คนที่จะจัดอะไรแบบนี้

งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาตามข่าวต่อไปนี้

ยุ้ยจิรนันเขารักกับคุณทันมานานแล้วนะ

จะแต่งแล้วจริงจังด้วยจริงจังด้วย

คุณยุ้ยจิรนันมโนแจ่มเนี่ยนะคะ

ปีนี้สิปีที่แล้วคือปีนี้นะจะมีข่าวดีแล้วล่ะ
ถ้าไม่ปลายปีก็ต้นปีหกสองนะฮะ

ถ้าเป็นหน้าหนาวจะได้มีระยะเวลาในการเตรียมตัวค่อนข้างโอเค

เราเองโตแล้วก็ต้องวางแผน

แล้วก็จะแต่งบ้านจะแต่งที่นี่หรือว่าไปแต่งที่เรือนหอที่สระบุรีนะคะพื้นเพก็อยู่ที่นู่นนะคะ
ยุ้ยก็บอกว่าอาจจะมีทั้งที่บ้านที่กรุงเทพแล้วก็ที่จังหวัดสระบุรีด้วยค่ะ
ส่วนทันเขาขอคุกเข่าแต่งงานหรือเปล่า
ยุ้ยบอกไม่ค่ะแต่เขาบอกว่าอยากแต่งแล้วพร้อมแล้ว
จริงเขาอยากมีน้องเลยก็ต้องเริ่มแพลนเพราะอายุเราก็มากขึ้นทุกวันดีค่ะ
กังวลเรื่องน้องว่าจะมียากหรือเปล่า
น้องยุ้ยบอกว่าบอกแล้วว่าไม่มีก็ไม่เป็นไร
เราไม่ต้องอยากมากถ้าอยากมากจะไม่ได้ปล่อยธรรมชาติเลย
ถ้ามีบุญเขาก็มาถ้าไม่มีร่วมกันยังไงก็ไม่มาไม่อยากจะไปเครียดมาก
แล้วก็ตรวจสุขภาพปรึกษาคุณหมอบ้างนะคะเดี๋ยวคงต้องตรวจ
ภายในปีนี้คงต้องเริ่มวางแผนเย่
คือถ้าแต่งงานแล้วจะแต่งพร้อมน้องไปคือน้องสาวเขาก็
เขาก็มีแฟนมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะ
ถ้าแต่งจริงยุ้ยพร้อมนะตั้งใจอยากจะมีก็ต้องเงินอะไรแบบนี้นะฮะไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าแต่งงานแล้วจะมีน้องเลยไหม
เขาบอกว่าถ้าแต่งก็อยากมีเลยเพราะว่าอายุเยอะแล้ว

สมมุติว่าถ้ามีน้องทำงานอาจจะไปทำงานเบื้องหลัง
เราเป็นผู้จัดอยู่แล้วแล้วทันก็คิดไว้แล้วด้วยค่ะ
แล้วทีมงานเป็นไงยังคิดอยู่ค่ะยังไม่ได้สรุป
ส่วนเรือนหอนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นแน่
ยุ้ยทำเรือนหอมาถ้าเดือนสิงหาปีนี้ก็จะครบสองปีแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ปีกว่าแล้วถูกใจไหมถ้าถามอย่าง

คนสร้างดราม่าพวกนี้คงว่าง
แต่ก็จริงนะคือต้องอย่าไปสร้างบรรทัศน์ให้เด็กอะ
ถูกไหมพี่ไปสร้างบรรทัศน์ให้เด็กว่า
ต้องแข่งขันจะต้องแบบต้องอะไรอย่างนี้แบบ

คุณนุ้ยคุณแม่คะ เอฟ ซี ส่งมาค่ะว่าเหมือนป่วยนะคะ
สงบค่ะสงบแหม มาเรื่องน้องออมสุชา นะฮะแหมเรื่องนี้ผม ไม่ได้ป่วย แต่งหน้าอ่อน แต่พี่โอเคมากนะมึง พี่โอเคมากหมายถึง
อยากให้พี่ทำผมแสกกลาง นะ เดี๋ยวสิมันมันผมมันสั้นอยู่ เดี๋ยวกัน
โอเคมาออมสุชานะฮะยิ้มไม่หุบ
อายุครบสามสิบปีนะฮะไปดินเนอร์กับไฮโซแอมพิธานนะครับ

แต่ว่าอยู่ได้แล้วอยู่ด้วยแล้วเนี่ยนะมีความสุขดีนะครับ

สถานะนะฮะเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยนะครับ
สำหรับนักแสดงสาวหน้าแบ๊วออมสุชากับไฮโซหนุ่มแอม

ที่ก่อนหน้านี้มีตาดีเห็นทั้งคู่เดินช้อปปิ้ง
ที่ห้างดังในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ
โดยล่าสุดนะฮะสาวออมนะครับได้ไปทำบุญวันเกิดอายุ สามสิบ ปี
ที่โรงพยาบาลศรีธัญญาพร้อมกับมีการเผยถึงเรื่องนี้นะครับ
เมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาหนุ่มแอมนะครับได้พาไปดินเนอร์สองต่อสองนะครับ
แต่ที่ทำเอาเซอร์ไพรส์มากคือตอนที่ฝ่ายชายยกเค้กมาเป่าให้
แม้จะไม่มีของขวัญให้แต่อาหารที่ได้ทานด้วยกันถือว่าเป็นมื้อพิเศษแล้ว
แล้วสาวออมก็ยังบอกนะครับว่าเมื่อครั้งที่ตนไปเที่ยวปีใหม่ที่รอนดอนอังกฤษ
แอมก็บินมาหาแบบไม่ได้วางแผนนะครับ
ว่าจะเจอกันว่าจะต้องไปเจอกันมาก่อนนะครับโดยฝ่ายชายเนี่ยต้องไปทำงานที่ยุโรปอยู่แล้วนะครับ
เมื่อมีเวลาว่างก็เลยแวะไปหาสาวออมหนึ่งวัน
ส่วนเรื่องที่หนุ่มแอมนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปก่อนหน้านี้
สาวออมเผยนะครับบอกว่าคุณแอมเนี่ยมาปรึกษาตนเหมือนกันว่าจะต้องไปร่วมงาน
แล้วก็หากเจอผู้สื่อข่าวให้สัมภาษณ์จะต้องทำยังไง
ซึ่งตัวเองเนี่ยก็แนะนำนะครับว่า หากมีเวลาสะดวกในการสัมภาษณ์

จากนี้สาวออมก็ยังบอกว่า พูดคำจำกัดความของสนะในตอนนี้ว่า
ยังไม่ใช่แฟนแต่เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วทำให้มีความรู้สึกดีที่สุด
ชื่อยาวสถานะยาว

คุณหนุ่มกับคุณเมย์นะคะ ตอนยังเป็นแฟนกันอยู่ยังไม่ใช่คำว่าแฟนแล้วใช้คำนี้
ตอนนี้คนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขสบายดีไหมครับ
คนที่อยู่ด้วยแล้วมีแต่ความสุขรู้สึกดี ใช่
มาดูนะคะสาวไฮโซคุณซูซี่หาทัยเทพ
เชื่อว่าหลายคนก็คงจะคุ้นนะฮะมหาเศรษฐีที่รวยล้นฟ้าอย่างคุณซูซี่

เธอก็ชอบทำบุญมากเลยทีเดียวนะฮะ
และการทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจะบอกให้
เพราะเธอทุ่มเทที่จะทำบำรุงพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ
ให้ถึงที่สุดกันเลยทีเดียว จ่ายเงินเท่าไหร่ไม่ว่าไม่เกียง เต็ม อันนี้อันนี้
อันนี้ข่าวบุญใช่ไหมคะ เสียงเหมือนภาคมวยมาก ใช่ค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้นะคุณซูซี่เนี่ย
ก็ไปซื้อแชนเดอเรียเข้าไปใส่ในพระอุโบสถ
ถวายให้กับวัดทุ่งเศรษฐี
โอ้ Chandelier โอเค

ล่าสุดคุณซูซี่ไทเทพก็เลยเปิดเผยอย่างนี้ค่ะบอกว่า
คือว่าตนเนี่ยนะคะชอบสิ่งสวยงาม
ก็เลยชอบทำบุญด้วยแสงสว่างนะจากช่อโคมไฟแชนเดอเรีย
เพื่อจะเพิ่มความสวยงามเนี่ยให้แก่วัด ไม่ได้มีแบบอะไรเลย
แล้วก็มันจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้แสงสว่าง
ใช่จากการเห็นช่อไฟแชนเดอเรียเนี่ยเหมือนอย่างที่พระราชวังแวร์ซาย
นี่วัดกับวังมันไปด้วยกันได้ไงคะคุณซูซี่คะ
เพราะว่ามันเกิดความสวยงามไง เปรียบดังว่า เปรียบดัง
ตนจึงสั่งจากแชนเดอเรียมาจากที่สยามพารากอนเอาไปถวาย
เพราะว่าเชื่อในคุณภาพของสินค้ามากเลย ยี่สิบล้าน ราคาเท่าไหร่
คุณซูซี่บอกอย่างนี้ค่ะความสวยงามของ แชน เดเลียเนี่ย นะคะ ทำ บ้านหนูได้ยี่
ทำบ้านหนูได้สี่หลัง รออะไรอะไฟนีออน
ประหยัดไฟด้วย เขาบอกว่าอย่างนี้ทำให้วัดเนี่ยดูอลังการขึ้น
แล้วก็ทำให้คนเนี่ยอยากมาวัดมากขึ้นอย่างที่วัดทุ่งเศรษฐีเนี่ยนะ
ตนเนี่ยติดแชนดาเลียช่อใหญ่ทั้งหมดเนี่ยสิบแปดช่อ
ช่อละยี่สิบล้านอะไม่ทั้งหมดคงจะสิบแปดช่อก็ยี่สิบล้านนะนะ
และยังมีไฟอีกหกสิบสองดวงเพราะว่าวัดใหญ่เพดานก็สูง
ช่อเล็กก็ดูสวยงามอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ
เดอเลียหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นคริสตัลกระจก
มันก็จะเป็นอะไรที่แบบใช้ได้นานแล้วเวลาเปิดเนี่ย

เข้าใจไหมเปิดแสงไฟอย่างนี้แสงไฟอย่างนี้

แต่ว่าแสงแชนเดอเรียเนี่ยมันนวลไม่เป็นฝ้า
จึงเลือกใช้แบบคริสตอล
ที่มีราคาแพงกว่าแล้วก็สวยงามแวววาวมาก

สาธุต้องสาธุนะทำบุญนะ

แกนี่มันเลวร้ายนะมันมีแลก
ผิวนะทำไมของฉันถูกก็ตัดไปเลย

อันนั้นเป็นธรรมดา ไปแล้ว เลว พรุ่งนี้มาวิเคราะห์ตัว

สิบเจ็ด นะ อ๋อแล้วพรุ่งนี้วันครูใช่ไหมพรุ่งนี้สิบหกใช่ไหมฮะ ใช่เป็น
ไปวันมะรืนนี้เอาพรุ่งนั้นพรุ่งนี้เราก็มาวิเคราะห์กัน พรุ่งนี้วิพรุ่งนี้วิ ครูไม่ โอเค แล้ววันครูก็ไม่ให้วิเคราะห์นะ เออไม่ได้เรื่องแบบนี้ เหรอฮะ ได้สิครูเป็นผู้สอน
ชั่วโมงคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์
โอเคนะครับลาไปก่อน